เอาไปต่อกันที่พี่พศอานนท์กันบ้างนักปั้นมือทอง
หลังมานี้อะไรเป็นข่าวจับมาเล่นหนังเล่นละครกันหมด
สมัครงานกับพี่พศซะเลยอยากเป็นดารากับพจน์อานนท์
พี่พศก็เบรกดังเอี๊ยดเลยนะคะบอกว่า
นี่เห็นฉันมาเป็นนักปั้นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเออสุ่ม
อยากเป็นดาราแล้วได้เป็นนะคะมันไม่ได้เป็นกันง่าย
อย่างนั้นพี่พศบอกอย่างนี้เลยว่าไม่ต้องสงสัยเลยนะ
ว่าทำไมทำไมใครก็อยากเป็นเด็กของพจน์อานนท์คุณผู้ชม
เพราะว่าจะหล่อจะใสจะยังไงได้หมด
พี่พศจัดให้ปั้นได้เขาบอกว่าหล่อใสหล่อแปลก
แหวกม่านมาได้เลย ได้หมดเป็นเหตุ
ก็เลยนั่นแหละมีคนอยากคนที่มีความฝันอยากจะเข้าวงการ
อยากจะเป็นดาราก็เลยติดต่อมาหาพี่พศ
บอกว่าเข้าใจนะที่ใครฝันอยากจะเข้าวงการ
แต่นิดนึงไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นดาราได้
เพราะว่ายังมีอีกหลายปัจจัยค่ะ
พร้อมกับแนะนำด้วยนะคะว่าถ้าคิดว่าอยากจะสมัคร

เพราะว่าพี่พศเนี่ยเป็นแค่คนตัวเล็กในวงการเอง
แต่มีอิทธิพลนะพี่พศอานนท์

อาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจใครบางคน

ต้องออกโรงชี้แจงอีกรอบเมื่อวานนี้ค่ะ
บอกว่าหากว่าความพยายามในการอธิบาย
ไปทำร้ายจิตใจใครก็ต้องขอโทษด้วย

ไม่ต้องการเห็นใครมามีความหวังลมแรงนะคะ
หากว่าครั้งนี้ชี้แจงแล้วไม่พอใจ
ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
คือไม่เข้าใจว่าเกณฑ์การคัดเลือกเนี่ยมันมาจากอะไรไง
หลายคนเขาก็อยากจะแบบส่งเรซูเม่ไป
เพื่อฉันจะได้เป็นดาราหรือเปล่าอะไรแบบนี้